บาทพาเข้าคุกทั้งพ่อทั้งลูก
พากันไปงัดไอ้ตู้หยอดเหรียญเป็นตู้น้ำ
ได้เงินไปสิบเอ็ดบาทเท่านั้น
แต่อ้างว่าอ๋อทำครั้งแรกเออแต่ครั้งแร
แต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วคุณก่อเหตุแล้วถึงแม้สิบเอ็ดบาทก็ตาม
ตำรวจตามไปจับกลุ่มได้ถามว่าทำทำไม

นี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องไปงัดตู้น้ำ

กล้องวงจรปิดจับภาพได้คือตู้น้ำมันอยู่ริมถนนคุณผู้ชม
หมู่บ้านเกาะสมบูรณ์ที่หมู่สองตะบนเจ็ดเสมียนอำเภอโพธารามที่ราชบุรี
พ่อลูกอายุเยอะทั้งคู่นะ
ฝ่ายพ่ออายุห้าสิบหกฝ่ายลูกอายุยี่สิบเจ็ด
เดินเข้าไปงัดตู้น้ำหยอดเหรียญ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นค่ำของวันที่หกที่ผ่านมา
ได้เงินไปอย่างที่บอกว่าสิบเอ็ดบาทเท่านั้น
คือเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของนายวรากรหมื่นจำนงผู้ใหญ่บ้าน
ก็เลยไปแจ้งตำรวจตามไปรวบตัวได้ทั้งพ่อทั้งลูก
พ่อคือนายชายาอายุห้าสิบหกลูกนพรัชอายุยี่สิบ
ตำรวจก็คุมตัวไหนมาคุยกันซิมาสอบปากคำหน่อยซิ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าไอ้ตู้น้ำอันนี้มันเป็นของชาวบ้านเขา
ชาวบ้านไปเห็นว่ามันโดนงัดก็เลยประสานไปยังเทศบาล
เพื่อไปขอดูกล้องวงจรปิดเห็นชัดเลย
คือชาวบ้านเขารู้จักกันอยู่แล้วเห็นหน้าค่าตาก็รู้ว่าใครนะ
ก็เห็นว่าสองพ่อลูกเป็นคนไปงัดและคนที่งัดก็อยู่ในพื้นที่
ก็เลยตามไปจับแล้วก็สารภาพแต่โดยดี
ฝ่ายทางด้านพ่อนะฮะชายานี่แหละฮะอ้างว่าโอ้ยคุณตำรวจผมทำครั้งแรกเอง
อันไหนครั้งแรกคุณก็ขโมยเงินไปแล้วคุณงัดไปแล้ว
ก็เลยเอาทั้งพ่อทั้งลูกไปตรวจปัสสาวะสีม่วงทั้งคู่อย่างที่บอกไป
โดนข้อหาทั้งเรื่องของเสพยาทั้งเรื่องของลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
อย่างที่บอกว่าสิบเอ็ดบาทพาเข้าคุกทั้งพ่อทั้งลูก
แต่ต้นสายปลายเหตุคือเรื่องของยาเสพติดนั่นเองครับ
นี่ค่ะพิษภัยยาเสพติดเล่ามาหลายข่าวแล้วนะคะ
เห็นแล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไงสุดท้ายเนี่ยก็ถูกจับไป